นี้มีความคืบหน้าแต่จะย้อนให้คุณผู้ชมไปดู
เหตุการณ์วินาทีชีวิตกันอีกครั้งหนึ่ง
ที่นครสวรรค์ที่เมื่อวานเราให้ดูภาพไป
คุณภาคภูมิที่มีรถคันหนึ่งเขาก็ขับมา
สะพานเนี่ยถูกน้ำซัดสะพานขาด
ก็มีป้ายเตือนแล้วล่ะแต่ว่ารถคันนี้ค่อนข้างจะรีบ
เพราะว่าจะพาคุณพ่อที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในรถ
ไปส่งโรงพยาบาลคือในรถมีพ่อแม่แล้วก็มีลูกนะคะ
รถเนี่ยตกลงไปหัวทิ่มแบบนี้เลย
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์เพราะว่าเมื่อวานนี้เราลุ้นคุณแม่
ที่เปิดประตูออกมาจากรถแล้วก็น้ำซัดไปลุ้นว่า
หวังว่าคุณแม่จะรอดนะอาจจะไปเกาะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง

ไม่ใช่อย่ารถมันจะโค่นลงมา เอ้า ไม่ปล่อยแล้วนี่ ปล่อยกันดิ จับจับเชือกก่อนเอาไม้ไม้ใหญ่เขาดิเอาไม้ใหญ่ ไหวเอาไหนไหวเอาไหนไหวเอาไหน ไหวเอาไหน จับเชือกไว้ ไปไหนแล้วอะ จมไปแล้ว
วินาทีชีวิตจริงคุณผู้ชม
คือรถกระบะหัวทิ้มลงไปแบบนี้

น้ำเชี่ยวน้ำลึกแล้วยื่นไม้ไป
ไม้ไม่ทันอะแล้วก็ลอยไปแบบนี้นะคะ

เพราะน้ำมันแรงมากจริงก็ได้แต่ตะโกนบอกว่า

ก็หวังว่าลอยไปอาจจะไปเจอกอไม้เจอต้นไม้แล้วเกาะเอาไว้
และปลอดภัยเราหวังแบบนั้น

คือในรถคันนี้มากับสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ
ลูกสาวเนี่ยนางสาววัชรพรก็รอดเพราะว่ายังอยู่ในรถ
แต่ว่าคุณพ่อที่อยู่ในรถที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
เสียชีวิตแต่ไม่ได้เสียชีวิตจากการจมน้ำนะคะ
เสียชีวิตจากแรงกระแทกตอนที่รถตกหัวทิ้มลงไป
ส่วนคุณแม่ก็ลอยไปกับน้ำเมื่อสักครู่นี้
นี่คือสะพานวังซ่านนะคะอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์
ทีมข่าวก็ตรวจสอบนะคะว่ารถคันที่เกิดเหตุ
คือกระบะอีซูซูสีเทาทะเบียนบ่อใบไม้วแหวนเจ็ดสิบ

ตำรวจสพแม่วงบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตัวลูกสาวอะค่ะนางสาววัชราพรอายุสาม

ส่งโรงพยาบาลลัดยาวบาดเจ็บเล็กน้อยปลอดภัย
แต่ที่เป็นข่าวเศร้าก็คือตัวคุณแม่
คือเมื่อช่วงสายตำรวจสพแม่วงพบศพคุณแม่
คือคุณแม่เป็นคนขับนะคะรถคันนี้
นางไพร้อแสงสมราชอายุ
คือไปเจอศพคุณแม่เนี่ยค่ะห่างจากจุดที่เกิดเหตุร้อยเมตร
ขออนุญาตเบลอภาพเพราะว่าไปติดอยู่กับกอไผ่

กู้ภัยนครสวรรค์ฝ่ายป้องกันนครสวรรค์
กู้ภัยวังซ่านก็ช่วยนำศพขึ้นมา
ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
และติดต่อญาติให้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อค่ะ
น่าเศร้านะฮะ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไป ใช่ค่ะ